สวัสดีครับ เรื่องรอบขอบสนามนะครับ กับผมชนะเดชพิรัตนามงคลในวันนี้ไปดูความเคลื่อนไหวของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับ
หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมฟุตบอลทีมชาติไทยคนใหม่นะครับนั่นก็คืออากิระนิชิโนเฮดโค้ชคนใหม่ของทีมชาติไทย
ซึ่งก็ได้ตกลงกันเป็นที่เรียบร้อยเหลือเพียงแค่เรื่องการเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการแล้วจะมีข่าวออกมาเป็นทางการเท่านั้นเอง
ก็หลังจากที่ทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับสามารถเจรจากับอากิรานิชิโน
เพื่อเข้ามาเป็นเฮดโค้ชทีมชาติไทยได้สำเร็จเมื่อวานนี้นะครับก็ลุ้นกันอยู่ช่วงใหญ่เลยนะครับ
ใช้เวลาในการเจรจากันก็หลายชั่วโมงอยู่เหมือนกันสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ยอมที่จะรับในเงื่อนไขของทางฝั่งสมาคม
รวมไปถึงสมาคมเองก็ยอมรับในเงื่อนไขของทางด้านอากิระนิชิโนเช่นเดียวกันนะครับ
แล้วก็ทางนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็คือพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
ก็ได้เปิดใจถึงการแต่งตั้งกุญสือญี่ปุ่นรายนี้ว่าหลังจากที่สมาคมสามารถตกลงรายละเอียดได้แล้วนะครับ
กันในภายหลังต่อจากนี้นะครับแล้วก็ในเรื่องของสัญญาเนี่ย
ก็จะให้คุมทีมชุดใหญ่แล้วก็ให้คุมทีมชุดอยู่ยี่สิบสามไปด้วย
ก็เพื่อที่จะต้องการช่วยในการยกระดับทีมฟุตบอลทีมชาติไทย คือไม่ใช่แค่ทีมชุดใหญ่นะ ทีม ยู ยี่สิบสาม ด้วยรวมไปถึงทั้งระบบของฟุตบอลไทยด้วยนะครับ ขั้นตอนจากนี้ครับก็คือการเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการ ซึ่งทางฝ่ายกฎหมายก็จะได้ร่างสัญญา
ขึ้นเพื่อส่งให้ทางนิชิโนได้พิจารณาเรื่องนี้คาดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรจากนั้นก็จะมีการแถลงข่าวเปิดตัวอย่างเป็นทาง
การต่อไปนะครับก็คาดกันนะครับว่า น่าจะมีการเปิดตัวในช่วงก่อนการจับสลาก
ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง โซนเอเชียรอบคัดเลือกในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ แล้วก็นอกจากนี้นะครับ
ทางสมาคมกีฬาฟุตบอลยังได้ให้โอกาสทางอากิรานิชิโนเนี่ยได้เลือกทีมงานสตาฟโค้ชสำหรับ
เองไม่ได้กดดันหรือว่าวางเป้าหมายที่ชัดเจนแต่ก็เชื่อว่า นิชิโนเองทราบดีว่าเป้าหมาย

ในการยกระดับทีมชาติไทยให้ได้นะครับ
แต่ว่าเราก็บอกว่า
แล้วแต่เขาจะพิจารณา
เราให้อิสระเขาในการพิจารณา
ตัดสินใจทุกสิ่งทุกอย่าง
เพื่อให้เขาที่จะทำงานเนี่ย
สามารถทำงานได้อย่างอย่างมีประสิทธิภาพ
ส่วนเขาจะเลือกใครหรือไม่อย่างไรเนี่ย
จะมีสตาฟคนไทยหรือไม่อย่างไรเนี่ย

ก็ไม่ได้ผูกมัดสมาคมอะไรมากนะครับ
เพราะว่าเขาก็อยากเปิดโอกาสกว้างให้สมาคม

ผมว่าเขาฉลาดที่จะเปิดโอกาสให้ตัวเขาเองด้วย
ก็เป็นเรื่องที่ที่เขาพยายามที่จะ สร้างผลงานก่อน
แล้วก็มาวัดกันทีหลัง
ซึ่งก็เป็นเรื่องที่โค้ชที่มั่นใจตัวเอง

เขาก็ไม่จำเป็นที่จะต้องผูกมัดอะไรมาก
ถือว่าเป็นการสร้างประวัติศาสตร์

ที่ใช้โค้ดต่างชาติที่เป็นชาวญี่ปุ่น
มาคุมทีมฟุตบอลทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับ
แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของค่าเหนื่อย

ก็มีข่าวลืมมาว่ามีมูลค่าที่สูง
เป็นประวัติศาสตร์ของวงการฟุตบอลไทย

ระหว่างสมาคมกับทางตัวโค้ชเขา
สำหรับภารกิจแรกของอากิระนิชิโน

ศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือก
โซนเอเชียรอบสี่สิบทีมสุดท้าย
จะแข่งขันนัดแรกในวันที่ห้ากันยายนนี้

ก็จะมีการจับสลักแบ่งสายกันที่ประเทศมาเลเซีย

ก็จะได้รู้กันแล้วครับว่าไทยจะเจอกับใครบ้างนะครับ